เปิดมานานกว่าเก้าทศวรรษเก้าสิบปี
ผมหิวแย่แล้วผมอยากกินผมอยากกิน
จะเป็นร้านไหนติดตามในช่วง

โอ้โห น่ากินน่าทานนะทำไปเล่นไป
น่ากินนะครับเรื่องความเด้งเนื้อนุ่มซุปเด็ดเนี่ย
ต้องยกให้ร้านนี้เลยกับโชคดีข้าวมันไก่ครับ
จำชื่อร้านไว้นะแล้วตามไปกินกันนะคุณผู้ชมนะ

อยู่ตรงข้ามวัดอินบางขุนพรมถนน
สามเสนแปดทับหนึ่งแขวงบ้านพานถม

นี่แหละที่สำคัญนะเขาเปิดมานานมากนะฮะ
เปิดมานานกว่า เก้าสิบ ปีฮะ

โอ้โห แล้วไก่จะหนังเหนียวไหมคะ

นี่ฮะสำหรับข้าวมันไก่ที่นี่ต้องบอกเลย
ว่าตัวเนื้อไก่มีความเด้งหนังกรุบจ้า
แต่ว่าน้ำจิ้มนะฮะมาดูเขามีสองแบบมีแบบพริกกับแบบข้น
เป็นสูตรของทางร้านที่มีความเป็นโบราณสูงมากเนี่ยเลือกทานได้
แบบทั้งใส่พริกหรือไม่พริกก็ได้ครับ
แล้วแต่เนาะ ใช่ส่วนข้าวคุณชนะคุณชิสา สี คุณดูสีก่อนคุณ จูด้ง
ข้าวมันไก่เอาจริงถ้าดูจากสีเนี่ยก็มันประเมินความ
ดีไม่เทียบเหลืองอย่างอื่น เออ เนี่ย ดิฉันอืม

อกจากนี้ยังมีหมูสับต้มปลาเข็ม

ที่วางเคียงข้าง จานข้าว มันไก่เมื่อสักครู่ใช่ไหมอู้กินคู่กันไปได้เลย เป็นไงอะ อ๋อ ใช่ โอ้แล้วราคาแผ่นละยี่สิบบาทฮะ แล้วก็น้ำซุปสมุนไพรอุ้ยนี่ชอบมากเลยร้านไหน มีน้ำซุป สมุนไพรเป็น แผ่นๆไงเออ ครับเออเออเออ

สำหรับใครที่อยากมาลองคุณชิสาเนี่ยไปลอง
ได้ที่ร้านโชคดีข้าวมันไก่ตรงสะพานพระรามแปดนะจ๊ะ
หรือว่าโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ร้านโชคดีข้าวมันไก่ ศูนย์ สอ
หก สอง แปด หกสี่ เจ็ดแปด ครับ ทาน มากมีความกรอบ แต่ว่าอีกนิ
น่าทานเอาจริงผมคนหนึ่งที่ชอบมากข้าวมันไก่
แล้วเห็นแบบนี้อดใจไม่ไหวเผลอนะ
สั่งไก่สับมาแล้วข้าวอาจจะต้องสองถ้วยสองจานนะ
แล้วผมชอบมากเวลาเขาเสิร์ฟมาในความชอบผมนะ
ข้าวมันต้องมาเป็นถ้วยอะแล้วแบบ โบ๊ะ อย่างเงี้ย อย่าง เงี้ยมัน ได้ฟีลอาโปะ ลงไป เออ เออ เอ อ นั่นแล้วก็
มันได้ฟิลอะ เอาไก่โปะลงไป

แล้วบางคนอาจจะ กินกับ ซีอิ๊วซีอิ๊ว หวานอะ นานๆ ข้าว มันไก่ กว่าข้าวซอ
ก็ได้ อีกแบบหนึ่งเห็นไหมพูดถึงข้าวมันไก่นี่นะ มีเรื่องยาวอะ นั่นก็ได้ความอร่อยอีกแบบ ยาว จริง
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว
กัดกันให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสำรวจ